เรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะเกิดขึ้นที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
หนุ่มร้อยเอ็ดไปทำงานอยู่ที่บ่อวินศรีราชาชนบุรี
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบเพื่อนก็เป็นห่วง
หายไปสามวันแล้วว่าไม่มาทำงานมันเกิดอะไรขึ้น
ไปดูที่ห้องพักซึ่งเป็นห้องเช่า
มันเหม็นมากเหม็นที่สุดเหม็นคละคลุ้งเลย
ตามกู้ภัยตามตำรวจมาช่วยงัดแงะประตู
เปิดเข้าไปพังงะเลยกลายเป็นศพซะแล้วอ่า
ผู้เสียชีวิตก็คือนายสถาพรพลหารอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ

สภาพศพตอนนั้นเริ่มขึ้นอืดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็พยายามงัดแงะเข้าไปนะคะ
ตำรวจก็ต้องถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนผู้ตายบอกว่านายสถาพรเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง
นิคมอุตสาหกรรมบ่อวินหายตัวไป
เพื่อนติดต่อไม่ได้ก็คือตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนกระทั่งเพื่อนที่ทำงานเริ่มเป็นห่วงแล้ว
ตัดสินใจมาดูที่ห้องพักพอมาถึงเท่านั้นแหละค่ะ
หยุดเลยเพราะกลิ่นเนี่ยมันแรงมาก แล้วก็รีบ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยหน่อยเพราะพยายามผลักประตูเข้าไปผลักไม่ได้ประตูเนี่ยมันล็อกจากด้านในพอเจ้าหน้าที่ไม่ถึงเนี่ยนี่แหละค่ะคำตอบทำไมถึงติดต่อไม่ได้

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง

ส่วนศพของผู้ตายก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
ต้องมีการชนะสูตรพลิกศพ หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป